สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงครับบ้านของบางกอกซิตี้
เจอกับห้องเย็นท่าข้ามนะครับทีมน้องใหม่จากดิวิชั่นหนึ่ง
ชุดเหลืองนะครับเจ้าบ้านลุยขึ้นมาธนาทิพย์ให้

เริ่มเกมนาทีแรกเท่านั้นครับจากวิวัฒน์ศรียานนท์
เข้ามาชาร์จไม่มีใครประกบเลยครับ

บอลแทงช่องขึ้นมาธนาทิพย์อุ้ยลูกนี้เข้าเท้าซ้า

ดึงบอลด้วยฝ่าเท้าแล้วกลับตัวยิงเลยครับนาทีที่เจ็ด
ไม่มีใครเข้าเลยครับสามคนของห้องเย็นท่าข้าม

โดนนำสองลูกลุยมาต่อครับไตรรงเพชรเทียมยิง สามศูนย์ เลยครับ

สิบเจ็ด เต็มข้อครับเสียบเสาสอง
ยิงแรงด้วยแล้วก็มีโชคด้วยนะครับแหวกแนวรับของห้องเย็นท่าข้ามมาพอดิบพอดีครับ
บางกอกยังมาต่อเจ้าบ้านโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งห่างครับ สี่ศูนย์ อีกสองนาทีให้หลัง
ไม่มีใครประกบนี้เรียบร้อยนะครับให้เวลาไม่ได้ครับ
ดาวยิงเพชรฆาตจากบราซิล

แล้วยิงค่อนข้างเลือดเย็นครับเลือกมุมได้
ทีมเยือนต้องพยายามออกบอลให้เร็วครับ
เยี่ยมยุทธทับกล่ำอ้าว ปัทโทจังหวะจะไปเตะบอลเปิดเกมครับ
โดนแจ็คสันซานโตส บอลกระเด็นเข้าประตูไปเลย
โอ้โหเหลี่ยมแบบนี้เสี่ยงครับ กาจะตักบอลข้ามศีรษะ มันไม่พ้นนะสิครับ
ไปกันใหญ่แล้วครับห้าต่อศูนย์นะครับ
เริ่มครึ่งหลังไปสี่นาทีแต่สุดท้ายพวกเขาก็ได้ประตูที่ต้องการครับ
แต่ก็จะมาทีสามสิบห้าเลยครับ
แล้วก็เป็นคาทาวัฒน์ผู้พันนะครับ ยิงเสียบเสาเข้าไป
จากนั้นครับเบิ้ลลุยสองของตัวเองได้ครับคทาวัฒน์
ตามเป็นสองต่อห้า จังหวะใช้ ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
พวกเขาก็ยังมีความแน่นอนนะครับนาทีสามสิบเก้า
กลายเป็นประตูสำคัญเลยครับ ทิ้งห่าง หกสอง จากการยิงของธนากูลวิเชียรกุล
แต่ทีมเยือนมาได้ประตูปิดท้ายนะครับจากพิสิทธิ์รอดสำริด
ทำให้ห้องเย็นท่าข้ามนั้นตามมาเป็นสามต่อหกและจบเกมด้วยสกอร์นี้ครับ